ไปกินข้าวแกงบุฟเฟ่กันเลยเย้
โอ้โหแบบนี้ต้องช่างมันแล้วครับถ้ามันเยอะขนาดนี้
ช่างมันเอาไว้ก่อนเอาอิ่มไว้ก่อนแล้วกันนะคะ
เมนูละลานตาแบบนี้เรื่องอ้วนไว้ที่หลังเลยค่ะ
เรื่องกินต้องมาก่อนอยู่แล้วข้าวแกงที่เรียงหม้อแบบนี้อยู่
นั่นก็คือร้านครัวชนะการข้าวแกงของหวานบุฟเฟ่
ชวนให้คุณผู้ชมมาลิ้มลองในราคาอิ่มไม่อั้นเพียงหัวละห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
บาทเท่านั้นเอง ใช่ค่ะอยู่ที่ถนนคชสารตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ค่ะ
ภายในร้านเขาจะมีบริการก็คือให้เราตักข้าวมาเอง
แล้วแต่ว่าเราอยากได้ข้าวมากน้อยขนาดไหนแล้วก็มีเมนูให้เลือกตักหลากหลายเลย
ผัดแกงทอดมากกว่ายี่สิบเมนูที่เรียงรายอยู่แบบนี้
ที่สำคัญนะเมนูทุกอย่างเขาจะเน้นที่เนื้อสัตว์แล้วก็คัดของดีมีคุณภาพคุณดูนะ
เป็นบุฟเฟ่จริงแต่ว่าไม่ได้มาเป็นแบบวิญญาณแกงเขียวหวานนะ
มันมาเป็นแกงเขียวหวานที่มีชิ้นไก่มีเนื้อเนี่ยแผนงอย่างนี้
ไม่ได้มาแต่เครื่องแกงนะมาทั้งหมูทั้งโอ้เยอะแยะเลยแหละค่ะ
และที่สำคัญลูกค้าเนี่ยตักได้แบบเรื่อยไม่อั้น
อย่างสองอย่างก็ตักไปกินกันไปเลยยาวถ้าไม่อิ่มก็ตักต่อ

นี่มีของหวานมีขนมจีนมีน้ำพริกมีอะไรอย่างนี้เยอะมากเลยนะคะ
คุณภาพแน่นร้านจริงไปฟังเจ้าของร้านกันหน่อย
นี่ค่ะเจ้าของร้านบอกเลยของเราเนี่ยใช้ของดีทุกอย่างนะคะที่ร้านนะคะ
คุณภาพแน่นแบบนี้ย้ำเรื่องราคากันอีกครั้งก็คือ
บุฟเฟ่ที่นี่นะคะตักได้ไม่อั้นเลยหัวละห้าสิบบาท
ตักเท่าไหร่ก็ได้กี่อย่างก็ได้ไม่จำกัดเวลาคุณกินทั้งวันก็ได้
คุณกินต่อเนื่องไปคุณก็กินไปเลยนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าใส่กล่องกับข้าวสองอย่างสามสิบบาท
แม่ค้าเขาบอกว่าให้เยอะมากจริงเน้นเลยร้านนี้เนี่ยทีเด็ดก็คือ
บุฟเฟ่ให้เยอะและคุณภาพแน่นจริงนะ
วันหนึ่งเนี่ยขายได้ประมาณสองร้อยจานขึ้นไปอะคุณ
คิดดูนะคะจานละห้าสิบบาทหัวละห้าสิบบาทสองร้อยจานเนี่ยรายได้ดีเหมือนกันนะ
ใครอยากอิ่มคุ้มเกินราคาแบบนี้ก็มากันได้เลย
ร้านครัวชนะการข้าวแกงบุฟเฟ่
ร้านอยู่ตรงข้ามประตูทางเข้าสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย
จังหวัดสุรินทร์เปิดตั้งแต่แปดโมงไปจนถึงบ่ายสองโมงเย็นเลยค่ะ
อร่อยทุกอย่างแน่นจริงไปลอง
นี่แหละครับเห็นแล้วมันหิวนะ
จะช่วยตักเลยอะคุณดูหมูชิ้นใหญ่มาก
หมูชิ้นใหญ่มากเนี่ยแกงจืดเต้าหู้หมูสับโอ้ยเห็นไม่ได้เลย
มีแบบหลายอย่างจริงผัดวุ้นเส้นก็มีคุณผู้ชมก็ส่งมา
แล้วก็เห็นยิ่งเห็นแบบนี้ยิ่งแบบโอ้ยน่าทานมากเลยนะคะ

ผมชอบตรงที่ว่าเขามีของหวานบริการด้วย
และที่สำคัญถ้าสังเกตเห็นนะน้ำแข็งใสเขามีเครื่องทำแบบว่าทันสมัยมาก
ลงไปแล้วก็ได้น้ำแข็งใสป่นมาเลยอย่างกับบิงซู

เข้าไป โอ้โห สนุกตรงนี้ด้วย